งโมหัวใจเฮ้ยแตงโมรูปหัวใจลูกใหญ่นี่แหละคุณ
ของขวัญวาเลนไทยชั้นดีเลย
เห็นไหม มันแก่มาก เป็นผลไม้รสหวานทานชุ่มฉ่ำ
ในช่วงนี้บางทีมันก็ร้อนได้กินแตงโมเย็นมันสดชื่น
จริง แล้วยิ่งถ้ามันเป็นรูปทรงหัวใจเก๋แล้วก็
อุ้ยคนรับประทับใจนะคะค่ะงั้นรีบตามไปเลยค่ะ ครับ
ไปที่ตำบลลุมพุกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดเยอะโสธรค่ะ
ไปพบกับคุณพรทวีศรีสง่าซึ่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
แปลงใหญ่แตงโมอินซี คุณพรทวีบอกในพื้นที่ตำบลลุมพุกนี่นะ
เกษตรกรปลูกแตงโมหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนี่กันเยอะ
ปัญหาก็คือแตงโมภายในชุมชนล้นตลาดค่ะคุณ
ต่อมานะทางเจ้าหน้าที่หรือว่าคนในพื้นที่เนี่ย
เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการปลูกด้วยระบบและกระบวนการอินทรีย์ทั้งหมด

ก็เลยทำให้แตงโมมีคุณภาพมากขึ้น

แก้ปัญหาได้ด้วยนะคะ
คือเพิ่มมูลค่าให้กับแตงโมอินซีเหล่านี้
ด้วยการทำเป็นทรงหัวใจ

แล้วก็ยึดเอาไว้ให้มันโตภายในพิมพ์นี้

เราจะเห็นวิธีการนี้ในการปลูกพืช
ตระกูลไม้เลื้อยที่ต่างประเทศ
สามเหลี่ยมเหรอ เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้
พิมพ์แล้วแต่พิมพ์ที่เรานำมาครอบนะคะซึ่งถ้าเป็นพิมพ์หัวใจและพิมพ์ทรงลูกบาทเนี่ยนะคะก็จะทำเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นความนิยม
แล้วถ้าเป็นรูปหน้าคุณชนะทำได้ไหม

มันก็กลมอยู่แล้ว ใหญ่อยู่แล้ว ได้ครับ
กลมใหญ่ใช่แล้วก็เจาะตา
เออทำไมหน้าผมทำง่ายจังเลย

เป็นรูปทรงเหลี่ยมเป็นหน้าคนอะไรอย่างนี้เลยได้ไหม
แต่ถ้าเป็นหน้าผมก็แค่เป็นรูปทรงลูกบาท

ถ้าไม่เชื่อคุณลองรูปหน้าคุณดู

จริง

แตงโมอินซีปกติจะขายกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท
แต่ถ้าเป็นแตงโมรูปทรงรูปทรงต่างที่ว่ามานี้
ลูกละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เพิ่มมูลค่าได้เยอะเพิ่มมูลค่าได้เยอะเลย
ก็ต้องเข้าใจเขานะกระบวนการปลูก
ความเป็นอินซีแล้วก็การดูแลประคบประงมมันไม่ธรรมดา
ผ่าออกมาข้างในก็เหมือนกันเด้อย่างนี้ แตงเหลือง อร่อย

ผมชอบแกงเหลืองมากมันจะหวาน ดูใช่ไหมคะมันฉ่ำแล้วมันหวานอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ
แล้วปีนี้บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าแตงโมรูปหัวใจลูกแรกเนี่ย
ออกผลผลิตต้อนรับวาเลนไทยแล้วประมาณห้าลูกนะ

ไอ้ตัวที่จะทำมาขายเนี่ยเขาเตรียมให้ประมูลในวันพรุ่งนี้
กุมภาพันธ์นะคะ มีการประมูลเออเอาสิของแตงโม ประมูลด้วย
ผลไม้แตงโมราคาไม่กี่สิบตอนนี้เพิ่มมูลค่าด้วยไอเดีย
ด้วยความรู้ด้วยเทคนิคต่าง
แต่ถ้าใครบอกมีห้าลูกแล้วจะพอเหรอ

ใจเย็นค่ะเขามีเขามีอีกมากมายเตรียมไว้อยู่แล้วนะคะ
จะออกมาเป็นล็อตตามรุ่นของมันนะคะ
ใครสนใจอยากไปร่วมประมูลแล้วก็ติดต่อไปได้ใน inbox ของแฟนเพจ
ขึ้นให้หน้าจอแล้วหรือว่าโทรไปจองไปถามไปเลยก็ได้
หกหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสองสามสี่หกจ้า คุณชนะคุณชนะได้อะไรไปแล้วบ้าง
มีวันนี้น้องใบตองเล่าไปแคคตัส

โอ้โหนี่หลายพันแล้วนะที่หมดไปเตรียมจะหมดนะเนี่ย